เรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับการทำพิธีกรรมก็มีเหมือนกัน
วันนี้จะพาไปดูพิธีถอนว่านโพงเอามาทำเป็นของดีมันคืออะไรทำแบบไหนไปดูค่ะ
ดูแล้วก็เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าคุณผู้ชมที่นั่งดูอยู่หน้าจอก็ร้อง แล้วก็ยังไงต่อเล่าให้ฟังแบบนี้
ว่านโพงนี่นะคะคุณผู้ชมก็คือว่านนี่แหละว่านชนิดต่างที่เขาเรียกว่า

การที่จะนำว่านออกมาทำพิธีได้ต้องมีการท่องคาถาเรียกว่าน
และว่านที่นำมาทำพิธีนั้นจะมีอยู่สามชนิดหลักก็คือ
โพงขมิ้นโพงใบบอนและโพงเถานะคะ
แต่ส่วนใหญ่เราจะนิยมเห็นแล้วก็ใช้งานกันมากที่สุดก็คือโพงใบบอน
เนี่ยค่ะตามความเชื่อโบราณถ้าหากว่าว่านโพงมีอายุมากเนี่ยนะ
มันจะมีดวงจิตมากบางทีจะมีลักษณะเหมือนพรายน้ำ
พรายน้ำก็คือเหมือนกับว่าสามารถเรืองแสงได้
และสามารถออกหากินสัตว์เล็กได้ในยามค่ำคืน
บางทีเราก็จะเห็นเป็นดวงไฟเล็กอยู่ตามป่าตามหนองน้ำ
ไปในที่ป่ารกทึบมืดจะเห็นเป็นไฟแว๊บนั่นแหละเขาเรียกพรายน้ำเนี่ยนะคะ
ซึ่งครูบาอาจารย์ต่างที่เขามีวิชาอาคมก็มักจะนิยมเลี้ยงว่านเอาไว้ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกไปว่าว่านเนี่ยนะคะเหมือนเป็นผีที่เขาเรียกว่าเป็นผีว่าน

อาจารย์ผู้มีวิชาก็จะถอนว่านเหล่านี้มาทำเครื่องราง
แล้วก็จะต้องเลือกว่านที่มีอายุมากเพราะจะเกิดความแรงความเข้มขลังมากนะคะ
บางสำนักถอนว่านมาแล้วเนี่ยจะเอามาทำน้ำมันหรือน้ำมันหุง
เพื่อใช้ในการศักยันต์
แต่ที่นิยมมากนะคะก็คือการหุงทำสีพึ่งโพง
มันมีชื่อเรียกเฉพาะมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ
อย่างอาจารย์เจ้าของคลิปที่เราดูนี่นะคะ
ก็จะนำไปทำน้ำมันและหงสีพึ่ง
ว่ากันว่าจะช่วยในเรื่องของการเสริมเสน่ห์ทำเมตตามหานิยม
เออก็เอาไปสักเอาไปเสริมเอาไปทาเอาไปป้ายตามที่ต่าง
ที่คนที่เริ่มใส่ศรัทธาเนี่ยนะคะ
อยากจะใช้ในการเสริมเมตตามหานิยมให้กับตัวเอง
อะเล่าสู่กันฟังว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อส่วนบุคคล

เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นเรื่องความเชื่อดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย